มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชุปธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับ
ในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยด้านจิตเวทที่เป็นผู้ยากไร้
แต่ว่าผู้ป่วยนั้นมีเพิ่มขึ้นทุกปี
ทำให้ยังคงขาดแคลนเงินทุนในการนำไปก่อสร้าง
รองรับเรื่องของอาคารของผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้น
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ แฟนเพจ Facebook ปันรักเป็นช่องทางสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียที่ประชาชนทั่วไปสามารถส่งข้อความปรึกษาจิตแพทย์ ทั้งปรึกษาอาการเครียดจนถึงอาการป่วยทางจิตเวชโดยมีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จ
ในพระราชูปธรรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

มาคอยตอบคำถามและให้คำปรึกษา
ถ้าเรามีอะไรรู้สึกไม่สบายใจ อย่าเก็บไว้อะ
ถ้ามันคือมันกระทบต่อการทำงานเราแล้ว

คือมาที่โรงพยาบาลก็ในเวลาราชการ

เสาร์อาทิตย์เขามีคลินิกนอกเวลาไงตอนเย็นเขามี
อีกอันหนึ่งที่โรงพยาบาลเนี่ยกับมูลนิธิ
ทำมี เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อว่าปันลักษณ์
นะฮะว่าท่านผู้ชมไปกด
แล้วก็มีข้อมูลจากสอบถาม
เข้ามาเรื่องเจ็บป่วยหรือการรักษา

สถาบันจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ในพระราชูปธรรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

และโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกในประเทศไทย
ผู้ที่มารับการบำบัดรักษาส่วนใหญ่
เป็นผู้ป่วยจิตเวทที่มีอาการทางจิตรุนแรง
เรื้อรังและมีฐานะยากจน
การดูแลผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
งบประมาณจากทางราชการอย่างเดียวไม่เพียงพอ
จึงมีการก่อตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ในพระราชุปธรรมของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีขึ้น
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้
คนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ

อาการทางจิตรุนแรงวุ่นวาย
มันญาติที่ยากจนขัดสนเนี่ยมักจะทิ้งผู้ป่วย

งบประมาณจากทางราชการอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ
ที่จะดูแลคนผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะฮะ
โรงพยาบาลจึงได้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาประมาณร่วม สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ปีนะฮะ
เพื่อดูแลผู้ป่วยเหล่าผู้ป่วยทางจิตนะฮะ
อาคารดูแลผู้ป่วยหลายหลังได้รับเงินทุนสนับสนุนจากการบริจาค
และจากกองทุนสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
อย่างอาคารแห่งนี้ดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชชาย

ส่วนอาคารราชสาธิตเป็นที่ดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชหญิง

แต่ละห้องในอาคารออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัย

ฝักชำระแบบฝังลงในผนังห้องน้ำ
รวมถึงกระจกที่สั่งทำพิเศษจากอลูมิเนียมป้องกันการแตก
ทุกชั้นจะมีพยาบาลและแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
รวมถึงมีกิจกรรมให้ผู้ป่วยได้ทำเพื่อคลายเครียด
นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟหลังคาแดง

ให้ผู้ป่วยสามารถกลับสู่การดำรงชีวิตปกติได้ ฝึกให้ผู้ป่วยเรียนรู้
เป็นการฟื้นฟูในการฝึกฝน
ตอนนี้เราได้ทำเป็นโครงการฝึก เอ่อเปิดร้านกาแฟ
ให้คนไข้เนี่ยที่ป่วยทางจิตเรื้อรัง
จากสภาพเดิมเนี่ยเขาอาจจะแยกตัวอยู่คนเดียว
ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม เราให้เขามาฝึก
แต่พวกนี้ใช้เวลาฝึกเป็นปีนะฮะ
ให้เขาพัฒนาตัวเขาเองให้เขาได้สื่อสารกับคน

คนเราถ้าเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้
มีงานทำเนี่ยจิตเขารู้สึกเขามีคุณค่า
โอกาสจะป่วยซ้ำหรือเป็นภาระต่อผู้อื่นก็น้อยลง
อาคารประสาทวิทยาเป็นอาคารสำหรับผู้ป่วยจิตเวชสูงอายุ
มีทั้งผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ เช่นโรคซึมเศร้า
และผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบประสาท
เช่นโรคอัลไซเมอร์และพาคินสัน
การดูแลผู้ป่วยในส่วนนี้จะต้องให้ออกกำลังกาย
เพื่อทำกายภาพบำบัดผู้สูงอายุ
นนวัตกรรมเดินจับบาร์บนกระบะหิน
ซึ่งมีส่วนช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะพบมากคือโรคซึมเศร้า
มันคนเราอายุมากขึ้นมีแต่ความสูญเสียความจาก
ความเหงาความโรคต่างๆ แล้วไม่ได้เตรียมตัวให้ดี
คนสูงอายุ เพราะประชาชนบ้านเราเนี่ย

มันเสียชีวิตหลังหกสิบขึ้นไป

อายุมากๆมันก็เกิดเรื่องซึมเศร้าในโรคทางจิต
ปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มสูงขึ้น
ทางโรงพยาบาลจึงจำเป็นต้องสร้างอาคารผู้ป่วยสูงอายุแห่งใหม่
โดยใช้เงินสนับสนุนจากกองทุนสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
รัชกาลที่เก้าแต่เงินทุนยังคงไม่เพียงพอ
ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนมูลนิธิได้ สอง ช่องทาง
ทุก หนึ่งพัน คะแนนแทนเงินบริจาค หนึ่งร้อย บาท
โอนเงินบริจาคเข้ามูลนิธิชื่อบัญชี
มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ในพระราชุปธรรมธนาคารกรุงเทพ
เงินสมทบทุนเหล่านี้สามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ของผู้ป่วย
ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ
รวมถึงสามารถก้าวออกจากโรงพยาบาล
เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในสังคม
ถ้าชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลาย